สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศในระยะนี้เตือนกันยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเลยค่ะ
เพราะว่ามีฝนตกหนักแน่นอน
ตราบใดที่ประเทศไทยของเรานะคะยังคงมีห่อมความกดอากาศต่ำนะคะ
อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ค่ะมีแนวโน้มเข้ามาสลายตัว

บวกกับในระยะนี้ค่ะยังคงมีร่องฝนพาดผ่านอย่างต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือน
ประเทศไทยของเราฝนตกหนักแน่นอนค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ในระยะนี้มีฝนฟ้าขนองค่ะร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ค่ะ
ระวังอันตรายจากฝนตกสะสมน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้นจากช่วงสัปดาห์ก่อน

พื้นที่ริมทะเลจุดใดมีฝนคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนน้อยกว่าฝั่งอันดามันค่ะ
ตกหนักถึงร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าขนอง
ฝนเยอะทั้งสัปดาห์คุณผู้ชมร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
เพราะฉะนั้นระวังน้ำรอการระบายด้วยค่ะ
ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมนะคะกะเวลากันด้วย
คุณผู้ชมวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ
อย่าลืมนะคะในขณะที่ซีกโลกเหนือเข้าใกล้ฤดูหนาว

ซึ่งในช่วงนี้ออสเตรเลียต้องประสบกับปัญหาภัยแรง
เช่นเดียวกันกับประเทศอื่นค่ะในช่วงหน้าร้อน
เพราะฉะนั้นชาวสวนนะคะได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ
ติดตั้งแผงโซล่าเซลล์นำพลังงานจากแสงอาทิตย์นี่แหละค่ะ

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ